ลงใต้ไปที่สงขลากับผมหน่อย

เขาบอกคุณแม่อายุยังไม่เยอะหรอก

ด้วยการหิ้วลูกผมพูดไม่ผิดฮะ

เอาไปทิ้งนอกบ้านครับเหตุการณ์นี้มีคนแชร์ไป
แม่เขาบอกว่าคลิปเก่าเชิญชมครับ มึงไม่สนใจกู กูไม่ได้ว่า แต่ลูกมึงต้องสนใจ
นี่นะ ถ้าพ่อแม่มันไม่รักดีอยู่แบบนี้นะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นช่วงเหตุการณ์เนี่ย
ที่ผมบอกว่าหิ้วหิ้วจริงไหมคุณผู้ชมลองดูกันแล้วกัน

เนี่ยโอ้โหหยิบเป็นแมวเลย

นี่เป็นช่วงเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะที่ผู้หญิงคนนี้เดินหิ้วลูกไปทิ้งนอกบ้าน
แล้วก็พูดต่อว่าสามีขณะที่ลูกร้องเด็กร้องจ้าเลยครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งแชร์คลิปนี้ฮะแล้วข้อความระ
ว่า ช่วยบอกหรืออธิบายหน่อยว่านี่คือคนเป็นแม่หรือเปล่า
พอผัวไม่สนใจที่เรียกร้องความสนใจโดยการทำร้ายลูก
หลานของคนโพสต์นะครับบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
มีใครแนะนำได้ไหมว่าควรทำอย่างไรดีมันเกินไปแล้ว
เป็นแม่ของเด็กนะฮะแม่เนี่ยอายุไม่เกินยี่สิบอะ
ส่วนเด็กที่ถูกกระทำเนี่ยอายุหกเดือนได้ครับ
สาเหตุมาจากประชดสามีครับ
จุดเกิดเหตุอยู่แถวแหลมโพบ้านควนตะบนคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทีมข่าวประสานไปยังพันธบทเอกอนุวัฒน์นวรัตน์นะครับ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปหาแนวทางการช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้
จากการพูดคุยกันทางโทรศัพท์แม่ของเด็กบอกว่า
สัญญากับแฟนแล้วล่ะว่าฉันจะไม่ทำร้ายลูกอีก

ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
พานางสาวบีนะฮะ กับแฟนเนี่ย
ไปที่สถานีตำรวจคูเต่าอำเภอหัดใหญ่

นางสาวบีเธอพูดทั้งน้ำตาเลยบอกยอมรับผิดทุกอย่าง
รับผิดทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทำไปเพื่อต้องการให้พ่อของเด็กออกมารับผิดชอบบ้าง
ยืนยันว่าไม่ได้ทุบตีลูกเพียงแค่วางลูกลงพื้นเท่านั้น
เป็นคลิปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับ

บอกที่ผ่านมาภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงลูกตามลำพัง

หลังจากนี้เดี๋ยวมาหารือมาคุยกัน
ว่าจะทำยังไงต่อไปฮะลองฟังดูครับ
คือน้องคือน้องผิดทุกอย่าง

แต่ว่าคือน้องอยากให้พ่อของลูกมารับผิดชอบบ้าง

ใช่เพราะว่าเวลาหนูไม่สบายเวลาหนูมีทุกอย่างเลย

แต่ว่าที่หนูทำลูกหนูคือไม่ได้หนูไม่ได้โยนตามในคลิปค่ะ
หนูแค่ถือมาแล้วก็หนูวางเฉยค่ะ

ผมก็มาดูแลไม่ได้ผมบอกเลยว่า
มันอยู่คนละคนละทีครับ
ผมก็เข้ามาไม่ได้ถึงก็เลยไม่ได้ดูแลตรงนี้
ตอนนี้เราจะปรับตัวคือดูแลโลกตัวนี้
คือว่าต้องรอมาคุยกันก่อนนะครับ
ต้องลงมาปรับความเข้าใจ ทั้งสองฝ่าย
ครอบครัวนี้ก็จบลงตรงที่สามีภรรยาก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ